พูดถึงกุญสือใหม่นะครับที่อาจจะมาแทนที่ตำแหน่งของพี่ซิโก้นะครับ
ไม่ว่าสมาคมจะได้เตรียมการไว้หรือเปล่านะครับ
แต่เราได้มีข่าวกันมาก่อนหน้านี้หลายต่อหลายคนก็ลองรวบรวมกันไปนะครับ
เผื่อจะเป็นบุคคลที่เรากล่าวถึงครับ
บุคคลที่อยู่ในข่าวนะครับเราก็พอเห็นกันบ้างนะครับ
ความชัดเจนเป็นอย่างไรก็คงต้องรอสมาคมตอบอีกครั้ง
คนแรกนะครับโค้ชคนไทยก็คือทศตวรรณศรีปาน
กุญสือผู้พาเมืองทองยูเต็ดนั้นคว้าแชมป์ลีกปีล่าสุด

เป็นตัวเลือกแรกที่ทางโค้ชเฮงนะครับวิทยาลาฮกุลประธานเทคนิค
ชื่นชอบมากแล้วก็พูดอยู่ในข่าวเลยนะครับ
สัมภาษณ์ว่าจริงติดต่อไว้ก่อนหน้านี้
ก่อนช่วงที่พี่ซิโก้นั้นจะเซ็นหรือไม่เซ็นสัญญาด้วยซ้ำไปครับ
แต่ก็มีอีกกระแสข่าวที่บอกว่าโค้ชแบนนั้นปฏิเสธการรับงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ต่อมาครับอเล็กซันเดย์กามาโค้ชของทางเชียงรายยูเนเต็ดนะครับ
ที่เคยเป็นแคนดิเดตกุญสือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
แล้วก็เคยรับการทับทามจากสมาคมให้คุมทีมชุดใหญ่
ในตอนที่อาจจะมารักษาการแทนพิซิโก้นะครับตอนช่วงที่จะเซ็นหรือไม่เซ็นเหมือนกัน
โอกาสนะครับได้รับสัญญาระยะยาวค่อนข้างยาก
เพราะว่าเขามีสัญญาอยู่กับเชียงรายยูเต็ดแต่ถ้าเกิดรักษาการเนี่ย
ไม่แน่อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ครับ
โค้ชต่างชาติอย่างวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์นะครับ
อันนี้ถูกพูดถึงเพราะว่าเดินทางกลับมาประเทศไทยนะครับ
มาชมเกมที่กระบี่แข่งขันนะครับที่กรุงเทพ
เพราะว่ามาเยี่ยมทางพศพลพลชมชื่นนะครับ
อดีตเคยร่วมงานที่เมืองทองยูเต็ด
ล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าเดินทางมาพักผ่อนนะครับก็ตอบไปแล้ว
ดังนั้นคิดว่าคนนี้ไม่น่าจะกลับมาคุมทีมชาติไทย

ว่าไม่มีการเจรจากันมาก่อนแต่อย่างใดครับ
และคนต่อมาครับโค้ชชาวญี่ปุ่นที่สมาคม
มีข่าวลือถึงคนนี้มาโกโต เทกุราโมรินะครับ
อดีตเฮดโค้ชชุดยูยี่สิบสามชุดโอลิมปิกนะครับ
และเคยชนะไทย สี่ศูนย์ นะครับในศึกชิงแชมป์เอเชียที่กาต้านะครับ

กับญี่ปุ่นก็มีโอกาสครับที่อาจจะมาคุมทีมนะครับ

และสุดท้ายคือโค้ชชาวสเปนนะครับ
เตรียมจะแถลงข่าวเส้นสัญญาในสัปดาห์หน้า
จะนำโค้ชสเปนมาเป็นกุญสือทีมชุดเยาวชนสี่ชุด
สมาคมก็จะขอให้เพิ่มบุคลากรมาคุมทีมชุดใหญ่ด้วย
อันนี้คือการคาดการณ์ที่ออกมานะครับ
ซึ่งดูแล้วแนวทางสองช้อยหลังเนี่ยน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องอยู่ที่การตัดสินใจนะครับ
อีกครั้งของตัวนายกแล้วก็ทีมงานสภากรรมการครับ